ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลจีนจะถูกท้าทายทั้งจากในแล้วก็นอกจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
เพิ่งจะเดินทางกลับถึงฮ่องกงก็ได้ออกมาเปิดใจว่า
แม้จะเคยคิดฆ่าตัวตายตอนที่ถูกขัง
แต่ตอนนี้เขาไม่กลัวอะไรแล้วนะครับ

ก็ได้เกิดการชุมนุมประท้วงของชาวบ้าน

หลังจากที่ไม่พอใจทางการที่จับกลุ่มผู้ใหญ่บ้าน
เพราะไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านจะรับสินบน
ตามที่ทางการจีนได้กล่าวอ้าง

นี่เป็นช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของจีน
ที่มีหน้าที่ดูแลหมู่บ้านวูขั้น
มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศ
พยายามใช้ร่มหวังจะตีช่างภาพ

ไม่กลัวหากทีมข่าวจะแจ้งตำรวจ
ถึงความพยายามทำร้ายร่างกาย
ผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านวูขั้น
ก่อนที่ทางการจีนจะออกแถลงการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

เขามีความผิดฐานรับสินบน
แต่ลูกบ้านกลับไม่เชื่อในสิ่งที่ทางการจีนกล่าวอ้าง

ผู้ใหญ่บ้านของเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
และแม้ภายในหมู่บ้านจะมีผู้มาติดป้าย
ข้อความสนับสนุนการจับกลุ่ม

ป้ายเหล่านี้น่าจะเป็นฝีมือของรัฐบาล
เช่นชาวบ้านคนนี้ที่ตะโกนต่อหน้าผู้ชุมนุมว่า

เขารักชาวบ้าน รักประเทศ และรักพรรคคอมมิวนิสต์
ความไม่พอใจของชาวบ้านในหมู่บ้าน
ยังลุกลามกลายเป็นภาพการชุมนุมประท้วง
ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้
ที่จะเห็นภาพเช่นนี้ในประเทศจีน
แต่สำหรับที่นี่ภาพการประท้วงแบบนี้
ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
จากความไม่พอใจที่ชาวบ้านกล่าวหาว่า
ทางการยึดที่ดินของหมู่บ้านอย่างไม่เป็นธรรม
ส่วนชายคนนี้คือในแลมวิงคี

หายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อปลายปีที่แล้ว
จนเป็นการจุดชนวนประท้วงใหญ่

เขาอาจถูกทางการจีนลักพาตัวไป
หลังขายหนังสือที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์แกนนำพรรคคอมมิวนิสต์จีน
เขาเพิ่งกลับมาเมื่อวันอังคารที่แล้ว
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาหายตัวไป

เขาถูกจับใส่กุญแจมือและถูกปิดตา
ก่อนจะถูกพาขึ้นรถไฟนานถึง สิบสาม ชั่วโมง

ที่ใช้ในการกักขังเขานานหลายเดือน

เป็นอุปกรณ์เพื่อแขวนคอตาย
เขาก็ไม่กังวลต่ออันตรายใด

เขาบอกว่าเขาไม่กังวลแล้วหากการพูดอะไรออกสู่สาธารณะ
แล้วอาจถูกคุกคามถึงชีวิต
เพราะนั่นไม่ใช่ข้อกังวลหลักอีกต่อไป

สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาได้ตัดสินใจแล้ว
และเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูก

โฮ นักร้องสาวผู้สนับสนุนประชาธิปไตยในฮ่องกง
ท่ามกลางผู้เข้าร่วมราว สามพัน คน
ซึ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้ถูกจัดขึ้น
หลังเครื่องสำอางลังโคมประกาศระงับคอนเสิร์ตของเธอ
ท่ามกลางชาวฮ่องกงที่เชื่อว่า
เป็นผลมาจากแรงกดดันทางการเมืองจากจีนแผ่นดินใหญ่
แม้เธอจะเปิดเผยว่ารู้สึกเห็นอกเห็นใจแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดัง
แต่เหตุที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะแรงกดดันจากรัฐบาลจีนที่ทรงพลัง
จนถึงขั้นบริษัทนานาชาติต้องยอมจำนวน
ก็ทำให้เธอรู้สึกกังวลกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน